เครียดกันมาเยอะแล้วไปดูอะไรคลายเครียดกันหน่อยดีไหมคะ
พาไปดูเด็กชายต้าวัยห้าขวบกันหน่อยอุ้ยน่ารักมาก
ช่วงปิดเทอมทำอะไรดีล่ะแม่บอกอะต้าต้ามาล้างจานช่วยแม่แล้วกันลูก
เอาไปดูหน่อยค่ะล้างไปก็บ่นไป
แม่ให้หนูทำเยอะหนูกินจานเดียวอะ ทำไมหนูกินจานเดียว แล้วแม่จะให้หนูทำเยอะอะ

ใช้โมดาว มันอยู่ตรงมาไปดินจันทร์บิน
เอ็นดูไหม สรุปเขาบ่นหรือเขาอารมณ์ดี
ตอนแรกเขาบ่นนะแต่หลังเริ่มร้องเพลงแล้ว
เริ่มเพลินเริ่มเพลินบางทีเด็กชอบเล่นน้ำนะคุณเอาจริง
คือเด็กเป็นไหมเวลาเด็กเวลาแม่จะให้ช่วยงานบ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง
ล้างจานไหมดิฉันล้างจานและใช้เวลาล้างจานเป็นชั่วโมง
ล้างจานหรือเล่นน้ำสารภาพก่อน นี่ไงน้องต้าเหมือนกันนะคะ เล่นน้ำ
นี่คือเด็กชายรัชชานนท์สุขสิริวัยห้าขวบค่ะ
ลูกสาวของคุณเอ่อขออภัยลูกชายของนางสาวจารุณีมีขุนนะคะ
เป็นชาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีชอบประโยคน้องมาก
น้องบอกทำไมแม่ให้หนูทำเยอะจังอะหนูกินแค่ชามเดียวแม่ให้ล้างเป็นสิบเลย
คุณแม่ก็บอกว่าก็อยากจะให้ลูกมาช่วยล้างจานแบบนี้
ฝึกนิสัยให้เป็นคนขยันไงกินข้าวเสร็จก็ต้องรู้ว่าต้องล้าง
ต้องทำความสะอาดอะไรแบบนี้แม่ก็จะเอาจานข้าวไปไว้ในกระมังแบบเนี้ย
ว่าหนูกินชามเดียวทำไมหนูล้างเยอะจังแล้วคนอื่นที่กินเขาไม่ล้างเหรอ
แต่ก็ดูเพลินนะเนี่ยมีการกดเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำยาล้างจานใส่ฟองน้ำ
สะอาดไหมลูก สะอาดไหมไม่รู้รู้แต่ว่าสนุก
คุณแม่บอกนะคะว่าน้องต้าจริงแล้วเนี่ยปกติถ้าเห็นแบบมีจานมากองอยู่ในกระมังแบบนี้
ต้าจะเป็นคนอาสาล้างจานให้เองนะแต่ก็เป็นการล้างแบบล้างไปบ่นไปล้างไปบ่นไป
ใจก็อยากล้างแต่ปากก็อยากบ่น นี่ขนาดตอนแม่พูดคุยยังแบบขอติดกล้องแม่ด้วยได้ไหม
ข้างหลังคือต้านะ ต้าเองตอนนี้ต้าเรียนอยู่อนุบาลสองแต่ว่าต้ากำลังจะขึ้นอนุบาลสามแล้วนะ
แม่บอกว่าการที่ต้าเป็นเด็กขยันช่วยแม่ล้างจานเนี่ยถ้าต้าอยากกินอะไรแม่ซื้อให้ แลกกันแลกกัน
ไม่น่าล่ะ ไม่น่าล่ะเพราะว่าน้องต้าทำให้ตลอดเลย อารมณ์ดีเลย
เพราะว่าอยากกินอะไรแม่ซื้อให้หมด ก็ตัวใหญ่เลย
แต่ว่าก็ดีนะคะสนับสนุนเด็กว่าจะได้แบบรู้ว่าเออคุณแม่ต้องทำอะไรบ้างเนาะ ค่ะ